ช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะคะหลายคนค่ะออกไปสนุกสนานกัน
บางทีก็ชะล่าใจนะโจรก็ใช้จังหวะนี้แหละค่ะ
ไปก่อเหตุที่นครศรีธรรมราชเขาบอกโจรอารวาสรับปีใหม่เลยนะคะ
เข้าไปคมคู่ผู้สูงอายุเลือกเฉพาะผู้สูงอายุที่อยู่บ้านคนเดียว
ข่มขู่เอาเงินค่ะเนี่ยค่ะลักษณะเป็นแบบนี้แล้วบ้านนี้เขามีภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังล่าตัวอยู่นะคะกล้องวงจรปิดนี้เป็นกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่ง
บันทึกภาพคุณตาอายุแปดสิบปีค่ะอยู่คนเดียวในบ้านนะคะ
แล้วก็มีผู้ชายอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีรูปร่างสูงใหญ่
สวมกางเกงยีนขายาวเสื้อยีนแขนยาวแล้วก็สวมหมวกกระน็อกปิดบังใบหน้า
เดินเข้ามาในบ้านมาหาคุณตามาสอบถามตอนแรกเหมือนจะหวังดีมาสอบถาม
สิ่งที่ถามคือถามว่ามีวัยรุ่นเข้ามาเอาเงินที่คุณตาซ่อนไว้บ้างไหม
แล้วก็ค้นหาเงินจนทั่วทั้งหลังตู้โชว์ตามซอกโซฟาแต่ละตัวละเอียด
ขณะที่คุณตาค่ะ ใจดีไปรินน้ำใส่แก้วมายื่นให้ ผู้ชายคนนี้ไม่เอาค่ะ
แต่ยังถามคุณตาว่าเก็บเงินไว้ที่ไหนก่อนที่คุณตาก่อนที่จะขอเงินจากคุณตาสองร้อยบาท
แต่คุณตาไม่มีเงินมีแค่สิบห้าบาทอ้าวฟังเสียงกันหน่อยค่ะ

แล้วเนี่ยนะคะ นอกจากนี้นะคะฝากอุทาหรณ์ให้ด้วยนะคะ บอกว่าในช่วงที่เป็นเทศกาลแบบนี้คนหนุ่มคนสาว
ไปเที่ยวออกไปสนุกสนานนะคะแต่ว่าเนี่ยค่ะก็ทิ้งคนแก่ไว้แบบนี้แหละค่ะ